แต่ว่ายังไงก็ตามค่ะคุณผู้ชมต้องบอกว่าเหตุการณ์ในครั้งนี้นะคะ
ต้องตบมือดังเลยตบให้
คุณผู้ชมเมื่อวานนี้หลังจากที่เราไปเยี่ยมมาเขายังใส่บล็อกคออยู่
แต่พอตอนกลางคืนเขามีงานที่จังหวัดกระบี่แล้วก็สุราธานี
น้องใบเตยบินตรงเอาบล็อกคอออก
แต่ว่าเนี่ยไปสร้างเสียงเพลงเสียงเฮฮาให้บนเวทีต่อ
แต่ว่าอาจจะเขยิบอะไรไม่ได้มากมายนะคะติดตามกันเลยค่ะ
อันนี้เช็คเรตติ้งสดิ้งสดิ้งเนี่ยก็เลยเต้นได้แค่นี้
ยังเช็คเรตติ้งไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะมาร้องได้ก็บุญโขแล้วเนี่ยเขาบอกอย่างนั้น
เขาบอกว่าเป็นคลิปการแสดงของน้องใบเตยอาสยามจากผู้จัดการส่วนตัวนะครับ
โชว์ตัวให้แฟนคลับจังหวัดกระบี่ได้ชมกัน
หลังจากที่เพิ่งออกจากโรงพยาบาลได้วันเดียวเท่านั้น
ต้องนับถือน้ำใจเธอนะเธอไม่ยอมทิ้งงาน
แล้วก็จากภาพที่คุณผู้ชมได้เห็นนะคะก็จะสังเกตได้ว่า
ใบเตยสามารถขยับร่างกายได้นิดเดียวเท่านั้นเองค่ะ

รองเท้ายังสูงมากอยู่รองเท้ายังสูง

เพราะถ้าน้องใบเตยถอดรองเท้าปุ๊บน้องใบเตยจะสูงเหนือลำโพงนิดนึง

ผู้จัดการส่วนตัวบอกว่าอาการของใบเตยตอนนี้ก็ดีขึ้นพอสมควรนะคะ
แต่ว่ายังมีอาการมึนอยู่บ้างยังปวดศีรษะ
แล้วน้องเองก็ยังคลื่นไส้อยู่ตลอดเวลา
ก็เลยขยบตัวแล้วก็เคลื่อนตัวได้มากไม่ได้

คือเป็นคนใต้ไงแล้วติดภาษาสำเนียงบ้านเกิดไง

แต่ก็นี่แหละมาแสดงด้วยหัวใจเกินร้อย

เขาบอกว่านู้นยาวไปถึงหลังสงกรานนะ
ทุกวันแต่จริงอยากจะอยากให้ใบเตยพักผ่อนก่อนนะ

แบบจะได้กลับไปแบบแสดงแบบ เป็นห่วง

แต่ว่าจริงแล้วเวลาเขารับงานไว้แบบนี้

แต่ละจังหวัดที่เขาอาจซื้อตัวซื้ออะไรไปแล้ว
เขาอยากดูอยากเจอน้องใบเตยเขาเลยสปีริตไม่เป็นไรไป

ร่างกายน้องใบเตยก็ต้องต้องดูแลตัวเองดีๆเหมือนกัน ห่วงจากใจแฟนคลับคนนึงนะคะ เนี่ยก็ไปยืนเช็คเรตติ้งยืนตัวตรงอย่างเงี้ยมันไม่แซ่ ใช่ก็อาจจะต้อง เต้นมากไม่ได้ก็อาจจะ